สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด
ตายทำไมเสียงแอปแอปเนาะใหม่ ให้เยอะฮะ
มันจะได้โทนเดียวกันไง มันจะได้ไปโทนเดียวกัน จะได้ไปโทนเดียวกัน

ฉันไม่สวยตรงไหน คุณแม่เขาก็สวยเห็นไหม
ฮะเธอไม่สวยด้วยแหบด้วย เริ่มแต่เช้า
เลยนะเดี๋ยว เราเริ่มกัน
เราก็ได้ยินทนายที่ออกมาพูดเกี่ยวกับคดีของคุณเช้าแล้ว
ทั้งหมดทั้งมวลวันนี้ทั้งคุณเช้าก็ได้แถลงข่าวไปตอนสิบเอ็ดโมง
แต่เมื่อวานนี้ไทยรัฐนะฮะก็ได้มีเอารูปของเมื่อวานนี้มาให้
ดีเจเช้าสารภาพซิ่งชนแว้นโผล่พบตำรวจรับทราบข้อกล่าวหา
แต่ขอภาคเอ่อขอภาคนะฮะเสร็จ ขับรถประมาทแล้วก็ดีเจเชาเชาเนี่ยก็บอกพร้อมทนายเนี่ยเดินทาง
รับทราบข้อเก่าหาทั้งหมดทั้งมวลแล้ว

ดาวกระจายของเรานี่เป็น standby ใช่ไหมแองจี้ ดาวกระจายไทยรัฐทีวีของเราเป็น standby อยู่ที่ สอนอกี่ชั่วโมง สิบ โมงคุณนายจอยดาวกระจายเหรอเธอ คุณนาย จอยไปเองเลย ตรงนั้นเมื่อกี้ที่มาก็คือทนายของทางของเออทางฝั่งไปรอเลย สอนอโอ้ตั้งแต่สิบโมงอะค่ะสิบ โมง เออ นั่นแหละนั่นแหละอ่าทนาย
ผู้เสียหายนะที่ขอณวันนี้ขอใช้ว่า
ผู้เสียหายก่อนแล้วกัน พี่เช้าเช้าเนี่ยเขาให้ปากคำเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นเวลาเกือบสี่ชั่วโมงเต็มๆนะฮะ
โดยตำรวจได้ตั้ง สาม ข้อเก่าหาคือ หนึ่ง ขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นเนี่ยถึงแก่ความตาย
ใบขับขี่มีไหมใบขับขี่มีแต่ใบขับขี่หมดอายุ
รถไม่มีพรบนะฮะกรณีขับชนเนี่ยนายจิรภาสธงอาสาอายุสิบแปดปี
ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
โดยชาวเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าคืนวันที่ยี่สิบหกก็คือหลังจากจบรายการแฉนั่นแหละ
ก็คือหลังจากแยกกับฉันนี่แหละก็กว่าเราจะออกจากตึกกันโดยประมาณในช่วงนั้น ตีหนึ่ง

ก็คือเสร็จจากรายการปุ๊บก็จะแยกย้ายกันกลับบ้าน

คืนวันที่ยี่สิบหกเข้าสู่ยี่สิบเจ็ดเนี่ย

อยู่ก็มีมอเตอร์ไซคันหนึ่ง

จอดทางด้านซ้ายเพื่อป้องกันอุบัติเหตุซ้ำ

ก็ต้องขยับรถคุณดูจากคลิป

เช้า เดี๋ยวก็หาว่าฉันเข้าข้างอีก
เช้าก็ขับมาตามตามเลน

จากคลิปคุณดูนะฮะก็ไม่ได้เร็วปั๊บ

ทำไมแบบชนแล้วไม่ช่วยเพื่อนขับไปไหนกัน

แว้นอยู่ตัวเองผิดกฎหมายอยู่แล้ว นะฮะ

คนเขาบอกว่าอีกกระแสนึงตอนแรกคุณจะ

แต่ในขณะเดียวกันเมื่อเกิดอุบัติเหตุปุ๊บ
คุณเช้าไม่ได้หนี
อย่างที่ทุกคนประนาม คุณเช้าในขณะที่เกิดอุบัติเหตุปุ๊บไม่รู้ล่ะ
ผิดเขาก็ลงไปช่วยเด็กนะฮะเขาลงไปช่วยเด็ก ปรากฏว่าแต่โอเคคนที่ไปโพสต์เฟซบุ๊กนั้นอาจจะไม่ได้เห็นเหตุการณ์โดยรวม ไม่เห็น
แล้วนะแล้วก็อีกทีนึงเนี่ย
พาเด็กที่เกิดอุบัติเหตุ

ตอนแรกที่ทราบว่าน้องเสียชีวิต

ส่วนผลตรวจแอลกอฮอลของน้องตอนนี้อยู่ในระหว่างรอผล
ส่วนตัวเองยืนยันว่าไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์

ตนเนี่ยมีอาการหน้าแดง
อยากจะถามว่าหากเมาจริง
ตนคงไม่สามารถสื่อสารกับตำรวจได้

นะครับแล้วก็ถ้าสมมุติเมาก็คงจะโดนจับไปแล้ว
โดยส่วนตัวเชื่อมั่นใจความยุติธรรม
ขณะที่เรื่องใบขับขี่ขาดอายุไปหนึ่งปี
พรบนะฮะเป็นความสะเพราของตัวเอง
เนื่องจากบางทีไม่ได้ขับรถเอง

เพราะว่าตอนนี้ทำทั้งเช้าทั้งเย็นนี่นะครับ

นอกจากนี้ยังเพิ่มเติมว่าปีนี้เป็นปีชง
จริงแล้วมีหมอดูเตือนตนแล้วเรื่องอุบัติเหตุ

วันนั้นแกมาที่โพลิพัสรู้สึกเอ่อ

ราศีกันเนี่ยมันจะช่วงการเปลี่ยนแปลง

เขาก็บอกคุณระวังนะ
ถ้าไม่ขับรถแต่นี่ไม่

ฉันอยากให้หนุ่มอยู่จังเลย

ไม่ฉันไม่ได้เป็นคนขัดแบบนั้น

คือช่วงที่เมษาสิบห้าเมษาที่แบบมันช่วงถีบดวง
มันต้องระวังอุบัติเหตุโดยเฉพาะคุณเช้า

เขาทักเฉพาะพี่เช้าเลยใช่ไหม ก็ใช่

สุดท้ายฮะสิ่งที่นักข่าวก็ถามอีกว่า

ยืนยันว่าตนเองช่วยเหลือคนเจ็บ

สรุปแล้วเพื่อนเขาเมื่อเกิดอุบัติเหตุปุ๊บ

คุณเช้าเป็นคนเอาไปส่งโรงพยาบาล

อยากให้ช่วยเหลืออะไร ยินดีช่วยทุกอย่างอืม

สองอย่าง สอง ภาค เหมือนกัน นะฮะ อืมนะเราก็ฟัง หลายๆทางก็แล้วกัน

ถ้าฉันพูดคงจะดราม่ากันอย่างแน่นอนเลยทีเดียว
ฉันสงบปากสงบคำไว้สักพักหนึ่งดีกว่า

แต่วันนี้ไปเป็นเจ้าภาพงานศพ

จริงมีโป๊แตก เขาก็จะเป็นหนึ่งในพิธีกรด้วย แต่ไม่เป็นไร เนาะ

ฉันเนี่ยสงสัยอย่างเดียว ว่าทำไมไม่สามารถที่จะกำจัดพวกขี่มอเตอร์ไซค์ที่เรียกว่าแว้นได้ สงสัยอะไร

เออฉันอยากรู้จังเลย อะตอบไม่ได้กลัว
มันไม่ใช่กูโอ๊ยรุ่นนี้ไม่กลัวแต่หมายถึงว่า

วิภาวดีเนี่ยอยู่ใจกลางเมืองก็ยังมีอยู่

แต่ในขณะเดียวกันถ้าสมมุติเราขับรถมาคนเดียว
ถ้าเป็นหนูอะป่านนี้หนูอยู่พม่าแล้ว
หนูหนีไปพม่าตั้งแต่วันที่เกิดเหตุแล้ว
เพราะไม่รู้เราไปช็อกยังไงว่าอะไรผิดนึกออกไหม
วันนี้ถามว่าถ้า จะหนีไปทำไมในเมื่อเราไม่ผิดนะไม่ต้องหนี
ถ้าสมมุติว่าเราขับไปแล้วมันมาชนเราเองหรือว่าเกิดอุบัติเหตุด้วยกันเนี่ย
เออเราไม่ได้ผิดนี่เราไม่ได้อยู่เราก็วิ่งไปชนเขา
แต่แบบ ทุกครั้ง กลายเป็นทุกครั้งของการชนเนี่ยมอเตอร์ไซค์ กลายเป็นมอเตอร์ไซค์ถูกตลอด และให้เขาตาย ไม่ใช่ก็จะถูก เสมอเช่น
ถ้าสมมุติคุณเช้าอะไรก็แล้วแต่อะไรจะเกิดขึ้น
หนึ่งเป็นคนมีชื่อเสียง สองขับรถใหญ่อืม
วันนี้ไม่รู้ฮะทุกสิ่งทุกอย่างถ้าสมมุติเราก็ต้องไปดูในชั้นศาล
ถ้าสมมุติจะผิดไหมขับรถโดยประมาท
เมื่อกี้ที่ทนายเขาพูดกันว่าทำไมไม่ตรวจแอลกอฮอล์ก่อน

มันก็ไม่รู้ว่าใครถูกใครผิดอยู่ดี

จริงถึงเวลานั้นนะเวลามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา
ส่วนใหญ่สิ่งสำคัญสุดเขาก็ช่วยเหลือคนเจ็บก่อนนั่นแหละ
สำคัญสุดนะเรื่องอื่นมันเป็นเรื่องที่ตามมา

เขาไม่ได้ไม่ช่วยเหลือตั้งแต่วินาทีแรกแล้วนะฮะ

ตอนนี้จะทำอะไรก็แล้วแต่ขับรถอย่างระมัดระวังก็แล้วกัน

หลังจะจอดรถเลยค่ะถ้ามีเพราะว่าหนูเคยเจอเหมือนกัน
จอดรถยังไม่รอดเลยค่ะ คุณน้องขาคุณน้องจอดรถได้นะ คุณพี่นอนอยู่บ้าน ไม่รู้ทำไง
มันมาวิ่งกันแว้นแว้นแว้นตอนตีหนึ่งตีสองดิฉันตกใจตื่นขึ้นมานึกว่าเกิดอะไรขึ้น รบกวนเสียงของคุณแม่ในการนอน
จนกระทั่งฉันต้องไปบอกกับตำรวจน่ะ

แต่ก็ยังมีมานิดนะซึ่งไม่จบ
เอาละก็นานาจิตตังวันนี้แล้วแต่ จิตตังไม่ได้อ๋อไม่ได้ไม่ได้นางไม่ได้ นางบอกไม่ นานาจิตตังไม่ได้ไม่ใช่นานา โอเค ไม่ใช่เรื่อง
นาจิตตังไม่ใช่มันเป็นเรื่องถูกผิด จะมานาจิตตังอะไรจะบ้าเหรอ ใช่ มันเป็นเรื่องที่ต้อง เอาแล้วไงเอาแล้วเมื่อกี้
จะไม่หยุดด้วยอะ เอาเอาเอาไปข่าวหนีหูดีกว่าคุณแม่ นี่แหละค่ะหน้าหนึ่งไทย

ฮือฮาตำรวจนะยะ คือที่ไปแต่งงานกับนักธุรกิจอะไรนั่นน่ะเหรอ เขาบอก
ว่าเขาแต่งจริง ๆ กับหนุ่มนักธุรกิจ เดี๋ยวจะมีหมอลำซิ่งเธอแล้วก็เลี้ยงโต๊ะจีนด้วยนะ นั่นน่ะสิ คือเรื่องนี้เนี่ย เรื่องราวมันเป็นยังไงอะเล่ามาให้ฟังซิเพราะว่าเมื่อกี้มีคนจะมาสัม

เรื่อง ไม่ได้น่าจะถามมดดำ เพราะ มดดำเขาพยายามหาขออยู่ ตลอด เวลา มาถามคุณแม่เรื่อง นี้เลยใช่ไหมเออ เอาอย่างนี้หาอยู่ใช่ไหม เรื่อง นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ นี่ไง ไม่หาแล้ว
เมื่อมีตำรวจยศสิบตำรวจตรีนายหนึ่ง
บอกหน้าตาหล่อเหลามากประกาศแต่งงานกับผู้ชายด้วย กันค่ะ นี่ไง

สิบตำรวจตีธนเดชสุขทวีนันน้องหนึ่ง
ใช่ กับนายนัทธวุฒิสานนท์น้องนัท

คือการ์ดเชิญของเขาทั้งคู่เนี่ยนะคะ

คือภาพของสิบตำรวจตรีท่านนั้นด้วย
คือแต่งงานกับนักธุรกิจนี่แหละในการ์ดเชิญ

ตอนนี้เขาก็รับราชการอยู่ที่สพวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ซึ่งนายโสภาจอมคำสิงอายุห้าสิบเจ็ดปี
ก็บอกว่าเรื่องที่ลูกชายจะแต่งงานเนี่ย
ก็เขารับรู้มันเป็นเรื่องจริง
โดยคนที่จะแต่งงานด้วยเป็นนักธุรกิจที่อยู่ยะโสธร

ซึ่งพวกตนเนี่ยก็ไม่รู้รายละเอียดอะไรมากนัก
เพราะว่าลูกชายบอกเพียงว่าให้เตรียมสถานที่เอาไว้
ทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวเขาจะกลับมาจัดการเองในช่วงวันนั้น
ก็จะเดินทางไปวันที่หกพฤษภาเนี่ยนะคะ
พร้อมกับคู่สมรสของเขาก็ไปด้วยกันเลย

ตอนเช้าก็เป็นบายสีนะพี่นะ
เป็นธรรมเนียมตามประเพณี โอ้ยไม่ได้อยากได้สิ

ไม่เอาแล้วผัวเผลอหาเมียดีกว่า

เมย์ หมอลักษณ์ทักว่าเธอจะมีแฟนหรือเปล่า

ก็นี่แหละมีเลี้ยงโต๊ะจีนมีหมอลำซิ่ง

เดี๋ยวไปรอดูว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นอย่างไร
เพราะว่าเขาจะจัดงานในวันที่ สิบ พฤษภานี้

จะขัดต่อระเบียบวินัยข้อบังคับไหมก็เนี่ย

ต้องสอบสวนสี่วันสั่งสอบในสี่วันนี้
คือเช็คเลยแล้วก็ต้องเช็คด้วยว่า ผู้ที่จะสมรสด้วยเนี่ย
เขาทำธุรกิจจริงไหมอะไรต่อมีอะไรคือหลายอย่างมาก

คือเป็นได้แต่ว่าการแต่งงานกับผู้ชายแบบเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้
มันจะผิดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เขาไม่แน่ใจว่ามันจะผิดต่อ

อาชีพเขามีจุดอ่อนจุดด้อยยังไง
บางทีอาจจะมีกฎอะไรที่แบบเราไม่คาดไม่ถึงก็ได้ว่าเอ้ามีด้วยเหรอในประเทศไทย
ด้วยกระแสด้วยอะไรอย่างนี้อาจจะผิดถูกต้องไหมล่ะ
แต่การเป็นตำรวจเป็นเกย์แล้วผิดนี่มันก็กระไรอยู่เนาะ
อันนั้นอาจไม่ใช่เรื่องนั้นน่ะเนาะ

เพื่อจะรายงานตัวต่อสารครั้งที่สองค่ะ
เงื่อนไขการปล่อยชั่วคราว
โดยสารนัดรายงานตัวครั้งที่สามในวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคม
ก็ตอนนั้นเป็นเวลาแปดโมงเช้าค่ะ
เมื่อเวลาเก้าโมงของวันที่ห้าพฤษภาคม
ในอัครกิจวรโรเจริญเดชหรือว่า
อายุ สามสิบ ปีสามีของแพทย์นับประพา

ผู้ที่ต้องหาคดีร่วมกันสมคบฟอกเงินกับ
เครือข่ายนักค้ายาเสพติดไซสนะ
เดินทางไปกับนายสิทธิโชคตรีเนธทนายความ
เพื่อที่จะไปรายงานตัวต่อสารครั้งที่สอง

นับตั้งแต่การฝากขังผลัดแรกเมื่อวันที่ หก มีนาคมที่ผ่านมา
ซึ่งขณะนี้อยู่ในช่วงของการฝากขังครั้งที่หก
ตั้งแต่วันที่ ห้า จนถึงวันที่ สิบหก พฤษภาคมศกนี้ค่ะ
นายอัครกิจกล่าวว่ามารายงานตัวกับสารตามปกติ
ก็เรียกได้ว่าด้านคดีพนักงานสอบสวน
ยังไม่ได้เรียกสอบเพิ่มเติมอีก
โดยสารนัดรายงานตัวอีกเป็นครั้งที่สามในวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคม
ก็ตอนแปดโมงเช้าเดี๋ยวก็ต้องติดตามกันเลยทีเดียว
คดีนี้มันจะจบกันอย่างไร
สำหรับเมืองไทยตอนนี้เป็นช่วงทุเรียน

ทุเรียนคนสมาคมรักทุเรียนทั้งหลาย

อย่าตัดทุเรียนอ่อนขายโดยเด็ดขาด

เขาบอกให้เรากินทุเรียนตอนเช้ามันจะช่วยดีท็อกซ์เออมันจะช่วยทำแบบล้างสารพิษล้างอะไร

ให้กินตอนเช้ามันจะเป็นยา
กินสิ แต่กินในปริมาณที่พอเหมาะพอควรถูกไหม

มันจะช่วยทำล้างลำไส้ล้างนู่นล้างนี่

เขาบอกมันจะมีช่วงเวลากินประมาณสักตีสี่

กระทรวงพาณิชย์นะฮะเตือนสักนิดนึงสำหรับชาวสวนทุเรียน

เหตุมีความผิดตามกฎหมายสองฉบับ
มีโทษทั้งจำและก็ปรับ
ชี้ทำภาพรักของทุเรียนไทยเสียหาย
ตอนนี้ทุเรียนไทยน่าจะเป็นสินค้าที่ส่งออกอันดับต้น

คนจีนพูดถึงคนต่างชาติพูดถึง
วันนี้นะครับประหลัดกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่าขนาดนี้
ซึ่งเป็นผลที่ผลไม้ภาคตะวันออกทั้งทุเรียน
เงาะมังคุดลองกอง

กระทรวงพาณิชย์ขอเตือนชาวสวนผลไม้
ไม่ให้เร่งเก็บเกี่ยวผลผลิตออกมาวางขายในช่วงที่ราคาผลไม้สูง

คือเดี๋ยวเขาจะกลายเป็นแบบว่าตอนนี้ทุเรียนกำลังแพงอยู่
ทุกคนตัดตัดตัดตัดตัดตัดตัดตัดในขณะที่มันยังไม่พร้อมมันยังไม่อร่อย
ไม่ให้เร่งเพราะจะมีความผิดตามกฎหมาย
และยังส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของทุเรียนไทยด้วย
โดยขนาดนี้หน่วยงานภาครัฐต่างได้ส่งสายสืบ
นะฮะแล้วก็สายตรวจเนี่ยเข้าไปลงพื้นที่แล้วก็ไปจับกลุ่ม
ผู้กระทำการผิดแล้วอันไหนที่ตัดก่อนเวลา ไม่อร่อยเนี่ย
สำหรับการตัดทุเรียนเนี่ยจะถือว่าเข้าข่ายผิดกฎหมายสองฉบับ
เชื่อไหมฮะว่าถ้าสมมุติคุณตัดทุเรียนก่อน
คุณผิดทั้งกฎหมายอาญานะ
กฎหมายอาญามาตราที่สองเจ็ดหนึ่งระบุว่าผู้ใดขายของโดยหลอกลวงด้วยประการใด
ให้ผู้ซื้อหลงเชื่อในแหล่งกำเนิดสภาพคุณภาพหรือปริมาณนั้น
ของนั้นอันเป็นเท็จต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปี
ปรับไม่เกิน หกพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งอีกพระราชบัญญัติหนึ่งคือพรบคุ้มครองผู้บริโภค ปี สองพันห้าร้อย ค่ะ
โดยผู้ใดเนี่ยนะครับเจตนาก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในแหล่งกำเนิดสภาพคุณภาพเหมือนเดิม
แต่จะจำคุกหกเดือนนะฮะหรือปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ

บอกอย่างหนึ่งเลยนะ ว่าฉันไม่เคยเห็นประเทศไหนเลยนะ ที่เขาจะต้องมีกฎหมายออกมา

ไม่ใช่คือวิธีการทำเกษตรกรเกษตรกรรมของของของพวกเกษตรกรทั้งหลาย เนี่ยนะเวลาเขาทำเนี่ยอืม
เขาก็ทำตามถูกต้องตามฤดูกาล

เมื่อใช้ได้แล้วก็เก็บเกี่ยวแล้วนำไปขาย

คือสำนึกไปไหนกันหมดนะ

ดังนั้นเราไม่ชอบให้โดนบังคับ
ไม่ชอบให้โดนมีการวาดด้วยเรื่องของกฎหมาย
แต่เราก็จะต้องทำสำนึกตัวเองให้ถูกต้องดีงาม

มันจะได้ไม่ต้องมามีกฎหมายมาคอยจิกตีแบบนี้

ยังมีลูกอยู่ไหมวะเนี่ยยังงงอยู่เลย

คลิปที่ออกกำลังกายข้างเดี๋ยวมาลองดูช่วงหน้า

แม้ใครก็มาบอกว่าลูกสาวของดิฉันเนี่ยท้องไม่

แต่ว่าทุกคนก็บอกว่าไม่เห็นจะป่องอะไรตรงไหนเลย

ไม่ได้เบามากมายแต่เขาก็จะมีท่าวิธีการออก
โอเคแล้วป่องแล้ว นี่ไงกระป๋องแล้ว

ก็เลยออกมาเป็นไขข้อข้องใจเลยว่าอ้าว
เป็นคนที่ผอมแล้วก็เอวบางมาก

ว่ามี แบบท้อง ป่อง ป่องขึ้นมาแล้ว เออว่ามัน

เนื้อมันก็ยังแบบกระชับได้เป็นอย่างดี
แต่ว่าเด็กเนี่ยดีอาการดีแล้วก็สมบูรณ์มากเลยทีเดียว
ซึ่งตอนนี้เอาอย่างนี้เมื่อตอนวันอังคารเนี่ยนะที่อัดรายการกัน

ก็ป่องเลยเรายังไปรูปเล่นอยู่เลย

ทำบุญที่ไปถวายเพลเนร เออไปถวายเพลเนรไปซื้อพิซซ่าเป็นร้อยถาด
จัดปูใหญ่ยิ่งใหญ่เลยเป็นพระเนรเกือบสามร้อยรูป
อ๋อเหรอนางไปทำอะเนาะ นางเลิน นางไปทำ
ทำไมมันตึงอย่างนี้โทรหาหมอเลยได้ยินพอดีเลย
หมอคะทำไมสดือหนูมันต้องแบบไม่ไหวแล้วมันจะแตกมันสะดือจะ
ก็เหมือนเด็กสองคน ตอนแรกๆยังไม่ออกแต่พอแป๊บหนึ่งมันคงแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเร็วขึ้นใช่ไหม
เดือนแล้วเหรอแสดงว่าเด็กคู่นี้จะคลอดอีกสามเดือนนี้ก็คลอดแล้วเนาะ
เร็วเนอะแป๊บเดียว สามสี่เดือนนี้แหละ นับเลยตามห้า หก เจ็ด แปด กรกฎาสิงหาประมาณสิงหา สิงหา
ค่ะค่ะสิงหาค่ะรับขวัญหลานด้วยนะ ได้เห็นไหมล่ะคุณนายม้าเตรียมของขวัญให้หลานยัง
เดี๋ยวถอดกันอย่างนี้เลย นั่นไง เราต้องขอสองหมดเลยนะคะ เป็นเด็กแฝด
ขอสองนะคะอืมอีกหนึ่งข่าวค่ะคุณเต้ยกับคุณบอยต้องบอกเลยว่าเต้ยจรินพรกับคุณบอยปกรณ์เนี่ย
โหแฟนคลับก็อยากจะแบบว่าลุ้นมากๆเลยแบบอืมเป็นคู่จิ้นกันได้ไหมคะยังไงดีเอา
ตอนนี้ก็คงจะต้องม้วนเสือเก็บกันแล้วล่ะค่ะเพราะว่าล่าสุดนางเอกสาวของเราก็ออกมาย้ำชัดถึงความสัมพันธ์นะคะ

ยังไม่มีใครเลยตอนนี้เต้ยไม่ได้คุยกับใครพริเซฟ
เพราะว่าไม่รู้ว่าเพราะว่ามีข่าวกับพี่บอยหรือเปล่า

แต่ว่าสนิทกันแบบพี่น้องไม่ได้มีอะไรนะคะ
เอาละวันศุกร์ต่อไปนี้สี่ทุ่ม

เห็นบอกว่าจะโดนโละแล้วนี่ที่ จี เอ็ม เอ็ม

พร้อมกับคุณม้าคุณพศอานนท์

โอ้โหนี่พี่จะไปช่วยเพราะฉะนั้นสี่ทุ่มตรงมาคิดวิเคราะห์แยก
แยะแล้วก็ขยี้แซ่บทุกประเด็นนะฮะในวงการบันเทิง
กับสี่อสรพิษแห่งวงการบันเทิงจะเป็นยังไง
เดี๋ยวเขาเขียนว่าสี่สาวอสรพิษของวงการ
อย่างฉันกับพจน์อานนท์มันจะเป็นสาวได้ยังไงวะ
เออมีแองจี้อะเป็นสาวไม่เป็นว่ะ
จริงเหรอ พี่พลพี่สาวไปเต้นทุกเพลงทุกเพลง

ดีกว่า เดินทางไปไหนก็เดินทางปลอดภัยนะคะ